ส่วนทีมไทยนะครับทีมชาติชุดใหญ่ครับฟุตบอลภายใต้การคุมทีมของมิลวานรายวัชก็มีการเรียกตัวนักเตะเข้ามารายงานตัวครับ

เป็นการรายงานตัวนะครับเพื่อเก็บตัวในการฝึกซ้อมนะครับเพื่อที่จะลงเล่นสองเกมสำคัญบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
สอง เกมสุดท้ายนะครับในรอบ สิบสอง ทีมเจอกับอิรักเล่นในบ้าน สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ราชมังคลากีฬาสถานแล้วก็บุกไปเยือนออสเตรเลียนะครับ ห้า กันยายน
ยี่สิบห้า คนครับที่เรียกมา ก็ขาดเพียงแค่ชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับที่ไม่ได้มารายงานตัว
ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ซึ่งชนาธิปจะเดินทางกลับมาจากญี่ปุ่นเพื่อสมทบกับทีมวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม
นั่นหมายความว่าเจจะพลาดในเกมอุ่นเครื่องนะครับ
วันเสาร์นี้ ยี่สิบหก สิงหาคมที่จะเจอกับทางทีมออสตาร์ไทยลีก
บิ๊กออสครับพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ให้โอวาสนะครับ
บอกว่าเชื่อว่าจะเก็บชัยชนะครั้งประติศาสตร์ครั้งแรกในเกมบอลโลกรอบคันเลือกได้นะครับ
หลังจากที่ก่อนอันนี้เราได้แค่เสมอสี่นัดในการผ่านเข้าไปรอบสิบทีม
เมื่อสมัยปี สองพันหนึ่ง นะครับในตอนนั้น
ซึ่งเชื่อว่า สอง เกมที่เหลืออยู่ครับจะมี หนึ่ง เกมที่ไทยสามารถเก็บชัยชนะได้ครับ
น้องนักกีฬาทุกคน มีความมั่นใจนะครับ
และทุกคนก็อยากจะสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกัน
คือมีชัยชนะเหนือทีมระดับเอเซียให้ได้
เพื่อเราจะได้พัฒนาทีมชาติไทยเราไปสู่ระดับแนวหน้าของเอเชีย
หรือแม้กระทั่งในรอบสุดท้ายบอลโลกในอนาคตครับ
จากนั้นครับบรรยากาศการฝึกซ้อมครั้งแรกในช่วงเย็นครับที่สนามเกียรติธานีคันที่กลับ

นำโดยธิรสินแดงดาทิสตองโดก็กลับมาร่วมทีมอีกครั้ง
หลังจากถอนตัวในศึกคิงส์ครับ
ก็จะมีนักเตะใหม่ที่ถูกเรียกมาเสริมทีมนะครับ
อย่างเจ้าเช็คสุปโชคสารชาติดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีที่หลุดจากชุดซีเกมมา

รวมถึงมาเรียลทอมเบียลูกครึ่งเยอรมันนะครับ
จากแบงคอกยูเนเต็ดซึ่งเคยถูกเรียกตัวในยุคของโคสิโก้
กิติศักดิ์เสนาเมืองนะครับแต่ว่าหลุดไปเพราะว่าอาการบาดเจ็บ
ซึ่งทีมไทยครับมีโปรแกรมเตรียมทีมหนึ่งนัดนะครับ
ซึ่งเป็นนักเตะต่างชาติที่ฝีเท้าดีในไทยลีก
หลายต่อหลายคนนะครับงานหนักของทีมชาติไทยครับ
ไม่ได้อุ่นเครื่องกันเล่นนะครับที่สำคัญครับ
เป็นงานการกุศลด้วยนะครับในงานเดียวกันนะครับ
ประโยชน์จากการอุ่นเครื่องแล้วก็ร่วมกันทำบุญด้วย
ในชื่องานช้างศึกรวมใจช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม
นำรายได้ทั้งหมดครับไม่หักค่าใช้จ่าย
ไปช่วยเหลือพี่น้องในภาคอีสานนะครับ
แข่งขันกันในวันเสาร์นี้ย้ำอีกครั้งที่สนามบุยจินดา
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที
เกมจะเริ่มแข่งขันเวลาห้าโมงเย็นครับสิบเจ็ดนาฬิกา